ไปดูเรื่องราวของความรักเหรอ?
เรื่องราวความรักนะคือเป็นความรักแล้วก็ความน่ารักด้วยของ
ของเจ้าถิ่นอะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ

คือมันคงจะคันมากแล้วนะ
แล้วมันไปบอกเพื่อนยังไงดิฉันอยากรู้สมมติเออเออขยับ
คือ หมาเว่น ถ้าพูดหมาเว่นหลายคนอาจจะงงแต่บางคนรู้ก็คือหมาหน้าเซเว่น
มันบางทีมันมาตัวเดียว บางทีมันมาเป็นคู่ อย่างกรณีนี้มันมาเป็นคู่ เออ บางที ค่ะ อ่า
แล้วดูสิมันอยากดูแล ก็เลยเกาหลังให้คุณ เอาเอาจริงๆนะคุณเคยเห็นหมาเกาหลังให้หมาไหม ใช่ เอา
ไม่เคยอะปกติคนใช่ไหม เออมันมันมันมันคันมันแบบมัน แล้วดูขาไอ้ตัวนั้นดิ
มันเป็นความรักความผูกพันจริงนะเออสุนัขเนี่ยบางทีเราเห็นมัน
เพื่อนกันเป็นคู่ซีกันหรือเป็นคู่รักกันอะไรแบบนี้
ทำอะไรแบบนี้ให้กันเออดูแล้วมันก็น่ารัก
ปกติเราจะเห็นแต่มันแง่งขู่กันอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยเห็นความน่ารักความผูกพันกันแบบนี้นะ